เรื่องนี้ก็น่าจะเหมาะกับดิฉันคนรักสัตว์นะคะ
ผู้หญิงอายุสามสิบหกปีที่ชนบุรีค่ะคุณผู้ชมเห็นลูกแมวติดในซอกแอร์รถยนต์
เป็นห่วงลูกแมวว่าจะหิวจนตายไม่มีอะไรทาน

ท้ายที่สุดก็ช่วยจนได้นะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมชนบุรีค่ะกำลัง
ช่วยหาลูกแมวที่ติดอยู่ในภายในรถเก๋ง
ฮอนด้าสีขาวทะเบียนงองูสฤษีแปดสามหกชนบุรี
จอดอยู่บริเวณริมถนนสุขุมวิทย์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
โดยที่ทางนางสาวรุ่งราวัลสิงห์ทองอายุสามสิบหกปีเจ้าของรถ
ก็ยืนดูอยู่ข้างพี่กู้ภัยนั่นแหละ
เขาก็พยายามหาตัวแมวฟังเสียงร้องมันอยู่นานนะคะ
จนกระทั่งผ่านไปกว่าสามสิบนาทีก็สามารถค้นหาลูกแมวจนพบ
มันไปแอบซ่อนอยู่ในช่องแอร์ของรถยนต์นะคะ
โอ้โหตัวเล็กไปซ่อนอยู่ในช่องแคบนี่นะ
แต่ก็ช่วยมาได้อย่างปลอดภัยค่ะคุณผู้ชม
จากการสอบถามนางสาวรุ่งราวัลเจ้าของรถเขาบอกว่า
ลูกแมวกระโดดขึ้นรถมาแล้วก็มุดไปตามซอก
ตัวเธอเองก็พยายามจะช่วยเอาออกมานะแต่ไม่สำเร็จนะคะ
ไม่รู้จะทำอย่างไรนึกถึงใครเป็นคนแรกก็คือนึกถึงพี่กู้ภัยนี่แหละ
ก็เลยรีบโทรแจ้งเพราะกลัวว่ามันจะหิวหรือว่าจะโดนใบพัดแอร์ได้รับบาดเจ็บ
เธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยช่วยมันออกมาได้แล้วก็ต้องขอบคุณทีมกู้ภัยที่ช่วยจนสำเร็จและปลอดภัย

นะคะก็บอกว่าจะเอาเลขทะเบียนไปเสี่ยงโชคด้วย
แต่จะเลี้ยงหรือเปล่าดิฉันดิฉันก็ไม่แน่ใจดิฉันก็กล่าวไปแทนเธอไปเห็นเธอรักมันด้วย
ถ้าเสี่ยงโชคแล้วไม่ถูกก็อย่าทิ้งมันนะ
ใช่อย่างน้อยก็ถือว่าเอาล่ะบุภเพสันนิวาสให้มาเจอกัน
อาจจะให้คุณอย่างอื่นก็ได้ จริง